สัตว์บางอย่างนั้นมันมีสีสันที่แปลกหูแปลกตา

มันแปลกจริงเพราะว่าสัตว์ที่มีสีทองเนี่ยมันไม่ได้หาดูง่ายนะ

วันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับว่าสัตว์อะไรบ้างที่มีสีทอง
มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้ากับปลาไหลสีทอง
ซึ่งเจ้าปลาไหล่สีทองนี้อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา
ดูสิคุณผู้ชมสีทองจริงไม่ได้โม้เลยล่ะค่ะ
เหลืองอร่ามงามตามาเลยทีเดียว
ซึ่งปลาไหล่ตัวนี้วัดความยาวได้ประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร
และรอบตัว สิบเอ็ด เซนติเมตร
ถือเป็นปลาไหลที่แปลกมากไม่สามารถพบเห็นได้ง่ายๆนะจ๊ะ
เจ้าของร้านปลาไหลสีทองเล่าว่า
คุณพ่อตาได้ไปดักปลาในสระน้ำท้ายหมู่บ้าน
โดยนำไซดักปลาไปวางดักเอาไว้
พอวันรุ่งขึ้นไปดูก็เจอกับเจ้าปลาไหลสีทองตัวนี้ติดกลับมา
พ่อตาจึงได้นำกลับมาให้เลี้ยงไว้
เพราะเชื่อว่ามันจะนำโชคมาให้
และมันก็ให้โชคกับเจ้าของจริง
งานนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชว์ของแต่ละคนจริงค่ะ
แต่ก็มีเสียงร่ำลืมมาว่า
มีชาวบ้านคนหนึ่งมาถ่ายรูปปลาไหลตัวนี้
แล้วก็เห็นเลยเห็นอะไร
คุณผู้ชมก็น่าจะรู้รู้กันอยู่นะคะ
ต่อกันที่อันดับที่สี่กับตภาพน้ำสีทอง

ซึ่งเจ้าตภาพน้ำสีทองตัวนี้
อยู่ที่วัดโพธารามตำบลปาฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
พระกรอบชัยเขมจาโรพระลูกวัดเป็นผู้เลี้ยงไว้
ท่านเล่าว่าได้เจอตะภาพน้ำทั้งสองตัวนี้
และเลี้ยงไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว
ตัวนี้มีสีทองจึงตั้งชื่อว่าเงินทอง
หนัก สอง กิโลกรัม ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง สิบแปด เซนติเมตร
ส่วนอีกตัวมีสีดำทั้งตัวชื่อว่าดำโหดร้ายเพราะมันชอบกัด
หลังจากที่ชาวบ้านรู้ข่าวก็ต่างพากันเดินทางมาขอจับเจ้าตะภาพน้ำสองตัวนี้
เพื่อมาขอโชคลาภตามความเชื่อ
และชาวบ้านที่ได้รับโชคจากเจ้าตะภาพสองตัวนี้
ก็จะกลับมาพร้อมกับอาหารสำหรับเจ้าสองตัวนี้ล่ะค่ะ
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะที่อันดับที่สามกับค้างคาวสีทอง
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละคือค้างคาวที่มีสีแปลกประหลาด
เป็นค้างคาวที่มีขนาดลำตัวใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทหน่อยหนึ่ง
เมื่อกางปีกออกมาก็จะมีความยาวประมาณเจ็ดนิ้ว
และมีขนตามลำตัวเป็นสีส้มสด ปีกมีลายสีดำสลับกับสีส้ม
ดูแล้วมันก็สวยแปลกตาดีนะเนี่ย
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมล่ะคะว่าเจ้าค้างคาวตัวนี้มันก็คือ
ค้างคาวยอดกล้วย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาบอกมาว่าเจ้าค้างคาวพันนี้หายากมาก
และก็พบเห็นได้ไม่บ่อยอีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่ใกล้จะหายสาบสูญ

ใครที่พบเจอค้างคาวยอดกล้วยนี้
ก็ขอให้รีบประสานงานมายังเจ้าหน้าที่อุทยานในจังหวัดนั้นนะคะ
เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่จะได้มาลงพื้นที่

และทำการอนุรักษ์ไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้รู้จักต่อไปนั่นเอง
มากันที่อันดับที่สองกับเจ้างูเหลือมสีทอง

สง่าจนชาวบ้านเขาต้องมารุมถ่ายรูปกันแบบนี้เลยนะจะบอกให้
ซึ่งพี่เหลือมทองตัวนี้ได้ไปปรากฏกายที่ตำบลรางบัว
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ซึ่งคุณพี่ที่เขาเจอเล่าว่าขณะกลับจากรดน้ำผักที่สวน
ได้ขับรถจักรยานยนต์คันที่เห็นนี่ล่ะค่ะ
ก็ขับมาอยู่ดีๆแต่ขับไปขับมาก็สังเกตเห็นว่า
เอ้า ข้างทางมันมีอะไรบางอย่างขวางทางอยู่
ตอนแรกนึกว่าถุงปุ๋ยแต่พอไปใกล้เท่านั้นแหละ
คุณพระนี่มันงูนี่นะ
แถมเป็นงูเหลือมลายสีทองด้วย
ตอนแรกพี่เขาบอกว่าพ่อเอ๋ยทางใครทางมันเนาะ
แต่พี่เหลือมทองก็ไม่ยอมกระดิกตัวไปไหนเลยล่ะค่ะ

สุดท้ายพี่แกก็เลยเก็บมาเลี้ยง
เพราะเชื่อว่างูตัวนี้น่าจะเป็นงูเจ้าที่ที่อยากจะมาอยู่ด้วย
และตอนนี้พี่เหลือมทองเขาก็มีชื่อแล้วนะ
ชื่อว่าเจ้ากู๊ดลักหรือว่าเจ้าโชคดีนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายกับอันดับที่หนึ่งเจ้าตัวเงินตัวทอง
ถึงแม้ว่าสีตัวจะไม่ทองเหมือนกับอันดับอื่น
แต่ด้วยชื่อเสียงเรียงนามของพี่เขา
วกกับความเชื่อที่ติดตัวมา
ทำให้ตัวเงินตัวทองได้มาอยู่อันดับที่หนึ่งแบบนี้นี่แหละจ้า
พอพูดถึงตัวเงินตัวทองหรืออีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันดีนั้น
มันคือชื่อที่เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงคนที่ทำสิ่งไม่ดี
ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนตามชื่อของมัน
แต่ก็แปลกว่าเมื่อเจ้าตัวนี้ขึ้นมาในบ้านคน
กลับเรียกว่าตัวเงินตัวทอง
เพราะมีความเชื่อว่ามันจะนำโชคลาภมาให้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านค่ะ
และอีกหนึ่งความเชื่อคือเราต้องเรียกเขาว่าตัวเงินตัวทองเท่านั้นนะคะ
เพราะหากเรียกอีกชื่อหนึ่งไปอาจเกิดโชคร้ายหรือเสียทรัพย์สินตามมา
กลายเป็นความเชื่อที่ยังใช้ตามกันมาจนถึงปัจจุบันแบบนี้แหละค่ะ
และนี่คือ ห้า อันดับสัตว์สีทองชวนตะลึง ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
ถือเป็นสีสันความหายากที่เราไม่ได้เจอกันบ่อยๆ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยเจอสัตว์แปลกๆสีทองชนิดอื่นๆบ้างหรือเปล่า?
เออก็แปลกดีนะ สักสี ทองแบบนี้ แปลกค่ะ
แต่สิ่งที่ดิฉันงงมากเลยคือตัวเงินตัวทองค่ะ
ก็มันชื่อทองไง

ก็เลยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายดีที่เกิดขึ้น
รวบรวมมาฝากกันให้ดูกันนะคะสำหรับสัตว์แปลกสีทองนะคะคุณผู้ชม